เจาะแจ๊ริมจอ
เอาปีใหม่ผ่านไปตรุษจีนก็ใกล้เข้ามา
คุณแม่แฝดโอปอปานิสลาก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวซะหน่อย
ให้มันหมานเห็งปังรับโชคโบกแดงมาเลยจ้ะ
กับโลเคชั่นสุดเร้าใจ
โอเคพ่อ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใจจะขาดแล้วโอ๊ย
ใจจะขาดแล้วจ้า
ฮึบได้ฮึบนะแม่ แม่แอบปากสั่น
แต่ด้วยความเราเป็นคนแสนเก๋นะแค่นี้สบาย
คีบคู่ไปก่อนนะแม่จะลุกหนีก็ไม่ทัน
นิ่งสู้สิงโตไปเลย
ทำเหมือนแกล้งตายคล้ายรูปปั้น
ตอนกุมมือคือหน้าลูกเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วว่าเปล่าวะคะ

ลันลูกแม่ เจาะแจ๊ริมจอ